เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องของการร้องเรื่องคดีไม่คืบนะครับท่านผู้ชมครับ
มีนักร้องหนุ่มอยู่คนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เขาได้รับการว่าจ้างให้ไปเล่นดนตรีให้ไปร้องเพลง

อยู่ดีในงานเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นตีกันทะเลาะวิวาดกัน
ตะโกนห้ามอยู่บนเวทีด้วยนะ
วัยรุ่นเลิกตีกันนะปรากฏว่ามีกลุ่มหนึ่งมาตีนักร้องซะอย่างนั้น

คดีเนี่ยตั้งแต่เจ็ดธันวาคมแต่ว่าเหตุการณ์ไม่คืบหน้า
น้องสาวของเขาต้องออกมาร้องเรียนออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก่อนนะครับ

นี่แหละฮะชุลมุนวุ่นวายไปหมด ต้องมีเสียงปืนด้วยนะครับ
ถึงจะแยกย้ายกันได้แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย
คนที่ถูกรุมทำร้าย ก็คือชายเสื้อสีขาวนะครับที่ชื่อว่านายวาทิต ภูมิโพตากถูกรุมทำร้ายร่างกายถึงขั้นสลบไปเลยนะครับ
หลังจากเสร็จงานเลี้ยงเปิดวงดนตรีในหมู่บ้านหนองแก่ตำบลบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์นี้คือคืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา นายวาทิตที่ถูกรุมทำร้ายตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ต้องผ่าตัดมาแล้วสองครั้ง น้องสาวของนายวาทิตชื่อว่านางสาววิสินีภูมิโพตากนะครับ
ต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความเพราะว่าผ่านมาจนถึงวันนี้คดียังไม่คืบ
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับในรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวีน้องสาวของผู้เจ็บก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
บอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นนักร้องนักดนตรีมีเครื่องเสียงให้เช่า วันเกิดเหตุเจ้าของงานขอให้พี่ชายเอาเครื่องเสียงไปช่วยงานหน่อย
พร้อมกับให้ไปช่วยเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงให้ด้วยระหว่างนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
พี่ชายกับกลุ่มเพื่อนก็ช่วยกันห้ามแต่พี่ชายถูกรุมทำร้ายจนอาการสาหัส
ทางครอบครัวก็พยายามสอบถามความคืบหน้าจากตำรวจ เหตุการณ์เนี่ยอยู่ในท้องที่ของสภบ้านเทื่อมนะครับ
เนื่องจากครอบครัวมีคลิปวีดีโอเป็นหลักฐานแต่ว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
แม่เนี่ยถือคลิปไปไปแจ้งความแต่วันแรกแล้วที่เราเอกใจคือแม่เขาเข้าไปกับ
ก็นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละค่ะ นั่งรอแล้วแม่บอกว่าเขาถึงจะเข้ามาดูเหมือนมีใครไม่รู้เดินมาแล้วขอคลิปกับแม่ไปก็แลกเบอร์กันแล้วก็มีไลน์
แลกไลน์แล้วแม่ก็ส่งคลิปไปทางไลน์ให้เขาเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวเขาไปตามตัวให้
เดี๋ยวเขาสืบหรือเขาดำเนินเรื่องให้นะคะเขาก็ไปแม่ก็นั่งรอต่อ
คือน้องสาวบอกว่าตำรวจบอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะมาแจ้งได้ยังไง
คือโดนรุมทำร้ายขนาดนี้เขาคงไปแจ้งความไม่ได้
เขาบอกเขาก็มีหลักฐานขนาดนี้เนี่ยมีเป็นคลิปอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ทางญาติของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าแบบนี้นะครับ
เราก็พยายามตรวจสอบไปยังพันธุ์ตำรวจเอกวรพงศ์นันทลักษณ์
ท่านเป็นภูมิกับการสพบ้านเทื่อมเจ้าของพื้นที่นะครับ
ท่านก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ
แต่ว่าก็บอกออกมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงคือเรื่องนี้กำลังสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอยู่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายท่านพูดอย่างนี้เราก็สบายใจ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ